ถึงเวลาของจับตาเตือนไพรในวันนี้
กับผมพุพทนันพิสิธิ์มหันต์นะครับ

หลายพื้นที่ทั้งภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นสบายเลยทีเดียว
ส่วนฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงน้อยอยู่
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปน่าจับตาครับ
ทั้งเรื่องสถานการณ์ความหนาวเย็นรวมไปถึงเรื่องสถานการณ์ฝน
ดังนั้นในช่วงนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปสัมผัสอากาศหนาวเย็น

เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าภายในเดือนนี้
ลมหนาวจะค่อยออกจากเมืองไทยของเราไป

มาดูที่เมืองไทยของเราจะพบว่าตอนนี้กลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตาครับ
ที่บางแบบนี้เนื่องจากตอนนี้เอง
มีมวลอากาศเย็นแผ่เข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราครับ
มวลอากาศเย็นเหล่านี้มีคุณสมบัติสำคัญก็คือ
มาดูดความชื้นในอากาศของเราออกไป
จึงทำให้โอกาสการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างน้อย
และนอกจากนี้เองยังทำให้อุณหภูมิในหลายจุดหลายพื้นที่ลดลง
อย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับ
คาดการณ์ว่าอุณหภูมินั้นจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียต

อุณหภูมิจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกยังคงทรงนะครับ
เหมือนวันสองวันที่ผ่านมาช่วงเช้าช่วงค่ำอากาศยังคงเย็นสบาย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าจับตาก็คือในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ตอนนี้มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
ซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงต้นปีที่ผ่านมาพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือ
ทำให้เกิดฝนในบริเวณดังกล่าวตอนนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คาดการณ์ว่า สองสี่ จะมาพาดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
แล้วก็มีโอกาสที่จะแรงกว่าในช่วงต้นปี
จากพื้นที่ภาคเหนือแล้วภาคอีสานภาคกลาง
ก็มีโอกาสได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมดังกล่าวด้วยนะครับ
ส่วนพื้นที่ภาคใต้วันสองวันนี้ฝนยังคงน้อยคลื่น
ยังคงไม่แรงมากนักแต่ว่าตั้งแต่วันที่สามต่อเนื่องไป
ถึงวันที่ห้ามีการคาดการณ์ว่า
ฝนนั้นจะเพิ่มมากขึ้นในฝั่งอ่าวไทยคลื่น

บริเวณในกล่าวก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันด้วย
แน่นอนครับหนึ่งสิ่งที่หลายคนสงสัยก็คือ
ลมหนาวที่มาเยือนเมืองของเรานี้จะหมดไปเมื่อไหร่
แล้วก็ฤดูร้อนจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่
มีการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาดังนี้นะครับ
คาดการณ์พบว่าตอนนี้ลมหนาวของเรา
ยังคงเยือนเมืองไทยของเราบริเวณทางตอนบนอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าจะค่อยหมดไปในช่วงสิ้นเดือนนี้
นั่นก็หมายความว่าฤดูร้อนนั้นจะเริ่มต้นในช่วงต้นเดือนมีนาคม
แล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงกลางเดือนพฤษภาคม
ตอนนี้เองบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนแปลงฤดู

ต่ำสุดนั้นยังคงหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนอยู่
ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียต
อีสานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
ที่สำคัญในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้

แล้วก็ที่น่าจับตาอีกหนึ่งอย่าง
ก็คือเรื่องของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
ที่จะเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน

อาจจะเกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรง

ดังนั้นใครอยู่บริเวณนางกล่าวติดตามข่าวสาร
แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
นี่คือภาพรวมของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ